คุณผู้ชมครับไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ

มีการเตือนภัยหลังน้ำลดจังหวัดอื่นดูไว้ก็ได้
ไอ้เสาล้มลุกสีส้มนะครับ
พอน้ำมาแล้วมันพัดเสาล้มลุกไปแล้วเนี่ย
มันจะมีน็อตพุกโผล่ขึ้นมา
ถ้าผ่านไปตรงนี้เนี่ยต้องระวังนะครับ
นี่นี่หลายคนที่ผ่านไปที่นี่นะครับปรากฏว่ายางแตกนะฮะยางรั่ว
บางคนถึงขนาดที่ว่าคือยางฉีกเลย
ก็มันอยู่บนถนนรถก็ไม่เห็นสัญญาณอะไร
มันก็ไปทับตรงนี้ได้ใช่ไหมคะ
ไปแต่จริงตรงนี้มันก็มาห้ามรถเข้าไปไงครับ

มันก็เลยทำให้รถเนี่ยไปเหยียบได้นี่แหละครับจุดนี้นะครับ
เป็นจุด กลับ รถนะ ฮะก่อนถึง ศาลเจ้าฝั่งเซเว่นนะครับ อ่า นี่เมื่อ ก่อนเป็น แบบนี้ อืม
แถวนั้นเขารู้กันดีนะฮะคือ ไอ้เสาล้มลุกมันหลุดไปหลายอันแล้วนะครับ
ขับขี่ยังไงต้องระมัดระวังผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบ
ไปพบกับนายนัชกิจนันยอดสวัย
พี่เขาเป็นกู้ภัยคอยดูแลช่วยเหลือรถที่ประสบเหตุยางรั่วอยู่บริเวณนี้

คือไอ้ เสาล่มลุกสีส้มเนี่ยมันช่วยแสดงอนาเขตจราจรนะครับ
ตรงจุดยูเทิร์นโดยเสาจราจรสีส้มเนี่ย
แขวงทางหลวงเพชรบูรณ์ที่สองเนี่ย
เขามาติดไว้เนี่ยนะครับแสดงอนาเขตระหว่างถนนทางหลักกับถนนคู่ขนาน

แต่เสาจราจรมันไปกับน้ำหมดแล้วไงพอน้ำลดมันเหลือแต่ตัวน็อตแบบนี้
โผล่อยู่กลางถนนรถที่ผ่านไปผ่านไปผ่านมาก็ยางรั่วสิครับ

ก็มียางฉีกขาดบ้างครับยางรั่วบ้างอะไรประมาณนี้ครับ
ก็รับแจ้งมาหลายคันเหมือนกันนะฮะ
ล่าสุดนายชาญวิทย์จันทัพท่านผู้อำนวยการแขวงทางหลวงเพชรบูรณ์ที่สองบึงสามพัน
ท่านขอโทษพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในครั้งนี้นะครับ
แต่ท่านขออธิบายหน่อยนะฮะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยจุดดังกล่าวนะครับ
เป็นเส้นแบ่งถนนหลักกับถนนคู่ขนานซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยตีเส้นเป็นเกาะเอาไว้นะครับ
แต่มีคนเอารถเข้าไปจอดทับกรอบเส้นเหลืองมันเกิดอันตราย
ก็เลยนำหลักล้มลุกไปติดเป็นแนวเกาะเอาไว้
หลังเกิดปัญหานี้เจ้าหน้าที่แก้ไขแล้วนะครับไม่ต้องห่วง
คือช่วงที่เราอ่านข่าวเนี่ยมันนอกเวลาราชการแล้ว
เพราะว่าท่านบอกว่าจะทำแก้ไขปัญหาให้แล้วเสร็จภายในวันนี้ฮะน่าจะเสร็จแล้วล่ะครับ
ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในถนนอีกหลายเส้นเหมือนกันที่เจอน้ำท่วมนะคะเนี่ยค่ะ